กรมที่ดินรวมทั้งทหารตำรวจลงพื้นที่ไปนะครับที่อำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับไปสอบปากคำชาวบ้าน
หลังถูกหลอกเรียกรับเงินนับสิบลายมูลค่านับล้านบาททีเดียวครับ
เจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินพร้อมทหารชุดปฏิบัติการด้านจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองจังหวัดนครราชศรีมา
และพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรหนองหงษ์
ลงพื้นที่ไปสอบประคำชาวบ้านที่ถูกหลอกแล้วก็พยาน

รวมทั้งรวบรวมข้อมูลเสนอต่อคณะกรรมการพิจารณาลงโทษตามขั้นตอน
หลังจากผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านที่หมู่สองบ้านหนองเต็งแล้วก็หมู่สามบ้านหนองตะเคราะห์
ที่ตำบลเมืองฝ้ายนะครับอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ
เขาไปแจ้งความครับให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดิน

ทั้งสองคนนี้มีพฤติกรรมร่วมกันหลอกลวงเรียกรับเงินจากชาวบ้าน
โดยอ้างว่าสามารถช่วยเหลือทำสคหนึ่งซึ่งเป็นโฉนดที่ดินให้ได้
แล้วก็มีชาวบ้านหลงเชื่อจ่ายเงินไปให้ประมาณสิบกว่ารายรวมเป็นเงินเกือบล้านบาทครับ
คำให้การของผู้เสียหายและก็หลักฐานเบื้องต้นพบว่าผู้ถูกกล่าวหา
มีพฤติการเข้าข่ายช่อกงหลอกลวงประชาชน
หากชาวบ้านรายใดหลงเชื่อจะเรียกรับเงินค่าดำเนินการโดยไม่มีใบเสร็จนะครับ
นอกจากนี้ยังพบว่าช่วงที่เข้าไปดำเนินการนะครับเจ้าหน้าที่ที่ดินหญิงอยู่ระหว่างการช่วยราชการที่อำเภอลำปลายมาศต่อมาก็มีคำสั่งย้ายกับกรมที่ดินแล้วแต่ว่ายังดำเนินการเรื่องนี้อีกนะครับก็สอดถึงเจตนาในการกระทำความผิดแล้วก็ไม่ถูกต้อง จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพื้นที่หมู่บ้านหนองตะเคราะห์ก็พบว่ามีการ
ปักหลักหมุดในที่ดินของชาวบ้านที่ถูกหลอกจริงพนักงานสอบสวนจึงเก็บหลักหมุดเอาไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมกับแจ้งให้ชาวบ้านรายที่ถูกหลอก
ให้เข้าไปแจ้งความเพิ่มเติมเพื่อเอาผิดกับบุคคลดังกล่าวครับ